คุณหนูสูงศักดิ์เช่นเจ้าเนี่ยรู้จักทางงั้นเหรอ?

ที่บ้านจะอยู่หนานจริง แต่ทางนี้ไม่ใช่ทางไปหนานจริง

ข้ารู้สึกว่าสองคนนั้นไม่ได้มุ่งหน้าไปหนานจริง
เหมือนจะพากันไปที่อื่นมากกว่า

ติดตามได้ในคู่วุ่นชุลมุนรัก ทุกวันพุธถึงศุกร์
เวลา เก้าโมงครึ่งและ ห้าโมงเย็น ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง